เชื่อว่าหลายบ้านเนี่ยมีสารพระภูมิอยู่ที่บ้านตามความเชื่อนะคะ
ว่าจะมีเทวดาใช่ไหมคะที่ปกปักรักษาคอยดูแลบ้าน
แต่ถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง
เรามารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในสารพระภูมินั้นเนี่ยไม่ใช่เทวดา
แต่เป็นอะไรบางอย่างที่คอยจะจ้องทำร้ายคนในบ้าน
แล้วก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยบาดเจ็บจนถึงขั้นเกือบตายครับ
คุณผู้ชมจะทำยังไงกับสารชิ้นนี้จะทำยังไงกับสารพระภูมิแห่งนี้
เรื่องของเรื่องมันมีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะคะ
ติดต่อมาทางผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าประสานหาหมอปลาให้ที
มาช่วยทุบสารพระภูมิให้หน่อยเพราะว่านี่มันน่าจะเป็นสารสัมภเวสีมากกว่า
เพราะมันล้มใส่หลานสาวของเขาจนเนี่ยเป็นแผลยาวที่หน้าอก

เพราะว่าถ้าตั้งไว้แบบนี้ก็จะมีแต่เรื่องไม่ดีในครอบครัวใช่ไหม
เขาบอกว่าต้องเป็นสัมภเวษีผลักลงมาแน่นอน
เพราะว่าตอนเกิดเหตุไม่มีลมเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ร้องเรียนมาแบบนี้เราต้องส่งผู้สื่อข่าวสายผีลงไปแล้ว
ใครฮะ โอ้คุณกิ พี่ติค่ะ คุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขไปเลยค่ะ
ย่านหนองแข็มอยู่กรุงเทพนี่แหละ
ไปเจอคุณกุ้งเปียขาววัยสามสิบสี่ปีเจ้าของบ้านนะคะ
แล้วก็เป็นคนส่งเรื่องมาขอให้ติดต่อหาหมอปลานี่แหละ
เขาพาไปดูบอกพี่ติพี่ติมาดูนี่ก่อนเลยนี่นี่เห็นไหม
นี่คือที่ตั้งสารพระภูมินะสภาพเนี่ยนะ
อยู่ตรงทิศเหนือติดกับรั้วบ้านสารสูง๑๕๐เซนติเมตรล้มพังเสียหาย
บ้านปูนของศาลเนี่ยแตกหักรูปปั้นที่เคยอยู่บนศาลก็กระจัดกระจาย
ตัวก็แตกบางตัวก็หักเหมือนกัน
พี่ติเลยบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอวัดพื้นที่ตั้งศาลนิดนึงว่า
ลักษณะพื้นมันเป็นยังไงมันตรงมันลาดเอียงอะไรหรือเปล่า

เออลองใช้วัดดูแม่พี่ติโทรศัพท์ไปทำอะไรมาเนี่ย

ดูตัวเลขคือพี่ติบอกว่าตัวเลขของการวัดที่ตั้งเนี่ย
ความลาดเอียงของพื้นเนี่ยปรากฏว่าตรงฐานเนี่ยนะคะ
มันยุบลาดเอียงไม่เท่ากันลักษณะคือเอียงเป็นแอ่งกระทะค่ะ
แล้วฐานเสาของสารพระภูมิไม่มีโครงเหล็ก
ไม่มีเสาเข็มเจาะยึดเอาไว้แถมตรงกลางมีรอยแตกร้าวเป็นทางยาวด้วย

สารพระภูมินี้เนี่ยตั้งมานานแล้วพี่

ตั้งมาสามสิบกว่าปีแล้วโอ้โหพี่เชื่อไหม
ผ่านร้อนผ่านฝนมานานมาก
แถมมีหลายครั้งเลยนะที่สารพระภูมิเนี้ย
ถูกลูกมะพร้าวต้นข้างหล่นใส่บ่อยมากเลย

จนกระทั่งศุกร์เจ็ดมกราคมนี่แหละทุ่มหนึ่ง
หลานสาวผมวัยห้าขวบวิ่งเข้าไปจะเก็บกลวยที่อยู่ใกล้ศาล
อยู่อยู่สารมันล้มคลื่นลงมาแล้วทับใส่หลานผมจนหน้าอกเป็นรอยยาวแบบนี้เลยอะ
แล้วตอนนั้นไม่มีลมพัดเลย

สัมภเวษีแน่นอน
ถามว่าทำไมเชื่อขนาดนั้นพี่ติถามทำไมคุณเชื่อว่าเป็นสัมภเวสีอะ

เพราะผมเคยไปดูหมอมา
หมอบอกว่าสิ่งที่อยู่ในศาลนี้มันไม่ใช่พระภูมิเจ้าที่

แถมเมื่อก่อนพีคกว่านั้นอีก
พ่ออะนี่เขาคิดว่าสัมภเวษีทำแบบนี้ เออกระโดดถีบ
เออตีรังกาวขาคู่ไปเลย

เคยเอากระดูกผีตายโหมมาฝังไว้ที่บ้าน

ทีนี้พอรู้ปุ๊บทุกคนก็ไปถามพ่อฝังไว้ที่ไหนจะไปเอาขุดเอาไปทิ้ง
พ่อก็อายุมากขึ้นทุกวันปรากฏพ่อจำไม่ได้ว่าพ่อฝังไว้ตรงไหน
แล้วเขาบอกคนในบ้านเจอแต่เรื่องแปลกบางคนก็ผีเข้าบางคนก็ผีอำ
แล้วก็เนี่ยล่าสุดหลานโดนสารล้มทับแบบนี้อะครับ
เนี่ยพ่อเอากระดูกมาฝังไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เขาจำไม่ได้แล้วอะ
แล้วก็ร่างทรงบอกโหต้องทุบทำลายทิ้งนะ
สัมภเวษีไม่ได้มีตนเดียวนะ มีตั้งหลายตนเนี่ยโผล่อยู่ในศาลเนี่ยนะฮะ เอออืม
จริงจริงอะล้มผมว่าน่าจะล้มฝั่งนี้มากกว่าเพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่หนัก
เพราะฝั่งนี้ไม่ได้หักน้ำหนักจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมพี่
สมัยก่อนพ่อผมเลี้ยงผีใต้โหงไว้อยู่ฝั่งไว้กลางบ้าน
เนี่ยฮะของของตรงนี้แล้วก็มีพวกรักยมพวกกุมารทองอะไรอย่างนี้ฮะ

แล้วผมก็อยากจะรู้ด้วยว่าที่พ่อฝังไว้เขายังอยู่หรือเปล่า
ให้เขาเอาช่วยเรียกเอาไปเลยไม่อยากให้อยู่แล้วพี่
นางสาวเนธทรายคุปตภัณฑ์แม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบที่โดนสารล้มทับ

สัมภเวสีเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้เพราะสองสามเดือนก่อนฝันอีกแล้ว
ฝันว่ามีสัมภเวษีมาขู่จะเอาชีวิตลูกสาว เคยฝันว่า
ลูกคนที่สองแล้วคนนี้เขาตาย ฝันอย่างนี้เลยว่าพอหนูเบ่งลูกออกมาคนที่สองแล้วคนนี้เขาบอกว่าหงายท้องตึงเลยตายใช่ค่ะแล้วก็มาเกิดเรื่องอย่างนี้ แบบนี้ทำไงครับเนี่ย ก็มาจุดธูปขอขมาเขาแล้วเอาลูกมาจุด เราบอกว่าเออตอนนี้หมอปลายังยังอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม

โทรหาแล้วโทรบอกพี่ติโทรคุยกับหมอปลาแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรให้ดูแล้ว

สวัสดีครับพี่กิต
ส่วนไอ้เรื่องสารพระภูมิเนี่ยที่ไม่มีใครกล้าเอาออกไปเนี่ย
ผมก็มองว่าขอให้เรื่องนี้มันเฮียนเถอะ
เดี๋ยวจะทุบให้ดูฮะ จะทุบให้เป็นเสียงๆดูฮะ
เขาบอกว่าขอให้เฮียนเถอะเขาจะทุบให้ดู
เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันว่าเขาคนนั้นคือใครที่เขาอาสาหมอปลาจะไปทุบให้
แต่บอกก่อนเขาคนนี้คือ ดาราครับ

ไม่ได้ให้รู้เลยเหรอคะว่าในศาลเนี่ยมันคือ
มีมีสัมภเวษีหรือเป็นอะไรให้ลุ้นเปิดตัวทีมงานคนใหม่หรอกเหรอหมอปลา

เอาเป็นว่าหมอปลาบอกว่ายังไม่รู้ต้องไปดูตัวจริงก่อน

แต่ถ้าเฮียนขนาดทำร้ายคนก็ยินดีจะทุบทิ้งให้
แต่ทีนี้ฟังฟังจะบอกฟังหมอออสก็ไม่ใช่

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์

อาจารย์ออสบอกแบบนี้ฟังความเชื่อผมไม่แตะ

แต่ผมอยากให้ฟังทางวิทยาศาสตร์หน่อย
จากข้อมูลที่ได้มาสารนี้อยู่มานานสามสิบกว่าปีแล้ว
เป็นไปไม่ได้ที่มันจะใหม่เอี่ยมเหมือนวันแรกที่ตั้ง
มันก็ต้องชำรุดซุดโทรมไปตามการเวลา

ถูกลูกมะพร้าวหล่นใส่ตั้งไม่รู้กี่รอบ

เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลย
ระยะเวลาและด้วยการถูกลูกมะพร้าวหล่นใส่
อาจจะทำให้น้ำหนักและจุดศูนย์ถ่วงของสารมันหายไป
แล้วเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุสารล้มแบบนี้ค่ะ